เราจะไม่ประมาทกับการทำความดีค่ะ

เราไม่มีโอกาสทำความดีแล้วนะ
เพราะฉะนั้นการที่เราเจริญ

มันทำให้กิ๊กรู้สึกว่ากิ๊กมีกำลังใจที่จะทำความดี

ทุกๆวินาทีที่เรามีอยู่มันมีค่าค่ะ แต่บางคนมันกลัวไงทุก
ตาย ทุกวันนี้เราเลือกไม่ได้ที่จะตายยังไง แต่ คุณกลับเตรียมตัวตายทุกวันคือยังไงการเตรียมตัวของคุณใช่ ใช่ค่ะเพราะ ฉะนั้น การเตรียมตัวตายก็คือเวลากิ๊กนอนนะคะกิ๊กก็จะแบบปล่อยวางเออแบบมันไม่มีไม่
เราก็จะนอนหลับไปกับลมหายใจของเรา

เราก็จะยิ้มให้ตัวเองแล้วเราก็บอกว่าเรามีโอกาสที่ยังมีชีวิตอยู่
เราจะขอทำความดีอีกวันหนึ่งทำไปเรื่อยในทุกวัน
เอางี้คุณกิ๊กไหนที่คุณเป็นคนปฏิบัติธรรมถึงขั้นที่เรียกว่าคุณเตรียมตัวตายแล้วนะฮะ
ผมอยากรู้ถ้าวันนี้มีคนที่แบบดูอยู่รู้สึกว่าเขาอยากจะฆ่าตัวตาย
แล้วชีวิตเขาแบบมันหมดสิ้นหวังเนี่ยคุณจะสอนเขายังไง
ถ้าวันหนึ่งคุณได้ไปยืนนั่งอยู่หน้าเขาเนี่ยคุณจะสอนอะไรเขา
ก็อยากจะบอกว่าการเกิดเป็นมนุษย์เป็นของยากมากๆนะคะ
พระพุทธเจ้าเปรียบว่าการเกิดเป็นมนุษย์ยากแบบไหนลองฟังดูนะคะ
ในท้องทะเลที่กว้างใหญ่นี้นะคะจะมีเต่าตาบอดตัวนึงเนี่ยดำน้ำอยู่
และทุก หนึ่งร้อย ปีเต่าเต่าตาบอดตัวนี้ก็จะโผล่หัวเล็กๆของมันขึ้นมาหายใจ
ตาบอดด้วยนะฮะ ในทะเลใหญ่นะ อ่าอ่า
แล้วก็จะทุกหนึ่งร้อยปีจะขึ้นมาหายใจครั้งหนึ่ง
และในท้องทะเลนี้นอกจากจะมีเต่าตาบอดตัวนี้ดำน้ำอยู่แล้ว
ก็จะมีห่วงแอกเล็กห่วงหนึ่งลอยน้ำอยู่
พระพุทธเจ้าตัดเอาไว้ว่าโอกาสที่เต่าตาบอดตัวนี้จะโผล่หัวของมันขึ้นมา
แล้วเอาหัวของมันลอดใส่ห่วงแอกเล็ก ๆ นั้นได้พอดีนั้นยากเพียงใด
โอกาสของการเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นยังยากเสียยิ่งกว่า

มันแทบโอกาสมันเป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์แทบจะไม่มีเลย

แต่เวลาเกิดมาแล้วมันท้อแท้กับชีวิตมันก็ต้องมีบ้างแหละ
ก็เป็นธรรมชาติเพราะว่าเราไม่ได้มองเห็นธรรมชาติทุกอย่างตามความเป็นจริง
ที่เราเป็นทุกข์เพราะว่าเราเห็นธรรมชาติทุกอย่างแบบอย่างที่ฉันอยากให้มันเป็น
บาง คนเกิดมาโอ้โหยากจนเหลือเกินเกิดมาพิกงพิการเกิดมาไม่พร้อมใช่ไหม
คืออย่างนี้ค่ะมันมีความจริงอยู่ห้าประการที่เราทุกคนต้องยอมรับในความเป็นจริงของเราทุกคนนะคะ
อยากให้ยอมรับกฎข้อนี้ได้แล้วเราจะมีความสุข

ความจริงข้อแรกคือเราทุกคนมีความแก่เป็นธรรมดา
ข้อที่สองคือเราทุกคนมีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดา
ข้อที่สามคือเราทุกคนมีความตายเป็นธรรมดา
ความจริงข้อที่สี่คือเราทุกคนมีความพลัดพรากจากสิ่งที่รักเป็นธรรมดา
และข้อสุดท้ายคือเราทุกคนมีกรรมเป็นของของตน
สัตว์โลกมีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นผู้ให้ผล สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม

เป็นกรรมในในอดีตที่เคยทำมาแล้วมันก็ส่งผลเพราะกรรมสร้างรูป
แสดงว่าคุณกำลังบอกว่าคนเราเนี่ยมีกรรมเกิดติดตัวเรามาทุกคน

อยู่ที่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะไปเกิดเป็นอะไรเป็นไป
ต้องเรียนคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าจิตสุดท้ายพาไปเกิด
ที่กิ๊กพยายามจะบอกว่าเออทำไมอยากให้ทุกๆคนเนี่ย
ปฏิบัติธรรมสวดมนต์นั่งสมาธิเจริญสติเจริญวิปัสสนากรรมฐาน
เพราะที่สำคัญคือจิตของเรานะคะต้องบอกว่า
เราทุกคนเนี่ยประกอบกันด้วยกายและใจถูกไหมคะ
กายและจิตเราถึงได้หัวเราะได้ยิ้มได้พูดได้

ทำไมคนตายถึงหัวเราะไม่ได้ยิ้มไม่ได้พูดไม่ได้
เพราะว่าเขาไม่มีตัวใจแล้วถูกไหมคะ
แล้วพลังงานคือตัวจิตใจของเราเนี่ย
เป็นสิ่งที่มีพลังงานมหาศาล
มีความเร็วกว่าแสงเสียงใดๆในโลกใบนี้
แล้วมันมีลักษณะเฉพาะตัวอย่างหนึ่งคือมีลักษณะของการเกิดดับอยู่ตลอดเวลา
จิตเรานะคะ เกิดดับเกิดดับเกิดดับ
ที่ความเร็วสูงมาก นี่คือสิ่งที่พระเจ้าสอนเอาไว้นะคะ
จิตของเราเกิดดับที่ความเร็วมีพระสงฆ์เคยประมาณเอาไว้นะคะ
คำนวณไว้ประมาณ สี่ ล้านล้านครั้งต่อวินาที โอ้โห
นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้คนตายปุ๊บจึงเกิดทันทีไม่มีระหว่างขั้น

ถ้าจิตสุดท้ายตายด้วยความโลภโลภอยากได้คุณไปเป็นเปรตก่อนเลยนะ

บุญกุศลที่ทำมาเอาไว้ก่อนนะจิตสุดท้ายพาคุณไปเป็นเปรตก่อนนะคะ
ตายด้วยความโกรธคุณลงไปเป็นสัตว์นรกก่อนเลย
ตายด้วยความหลงกินเหล้าตายเมาตายกลัวตายนะคะ

สัตว์เดรฉานแปลว่าสัตว์ที่มีลำตัวขนานกับแกนโลก

เราถึงได้เลื้อยไปเลื้อยไป
คนที่ใกล้ๆจะตายให้สวดมนต์ให้เขาฟัง ถูก
อย่างน้อยเขาคิดถึงหน้าพระเอาไว้ ใช่

ถ้าคนป่วยนั้นไม่เคยฝึกจิตตัวเองให้สวดมนต์เลย
ให้เกิดอยู่ในบุญในกุศล เขาจะคิดได้ไหม เปิดให้ตายยังไงก็ไม่คิด ก็จริง เออ ใช่ป่ะ
แบบร่างกายดียังอายุไม่มากหรือว่า เรายัง ทำได้อยู่ เราฝึกจิตทุกๆวันเถอะค่ะ ก็ฝึกจิตไว้ เอ้า แล้วคุณบอกว่า จิตไปเกิดเลยแต่ถ้าบางคนที่ตายแล้ว เขายังไปไหนไม่ได้อะ ก็เกิดแล้วในภพภูมิใหม่เป็นสัมภเวสีใช่ไหมคะวนอยู่ ตรงนั้น ค่ะ ใช่ ก็คือ จิต สุดท้าย พาไปเกิดอ๋อนั่นก็คือว่าเป็นผี อยู่อยู่ที่ จะไปเกิดเป็นอะไรณวินาทีนั้นเลย เสี้ยววินาทีนั้น ชั่ว ลัดมือ ชั่วลัด นิ้วมือแสดงแสดงว่าก็ เป็นแสดงว่าผีก็มีจริงๆ
ก็มีสิคะแต่ทีนี้อย่างนี้ค่ะประเด็นคือว่าบางคนเนี่ยเขาทำบุญมามากใช่ไหม
แต่ว่าจิตสุดท้ายสมมุติเขาหลงตายเขาไปเป็นเดรัจฉานเพราะฉะนั้น
ทุกคนจะเคยเห็นไหมคะเดรัจฉานรวยอะหมาแมวรวยอะ
หมาแมวที่แบบอู้เจ้าของดูแลอย่างดีพาส่งโรงพยาบาลใส่เพชรเดินกระดุกกระดุกอยู่ที่บ้าน
มีคนตามเช็ดอึเช็ดฉี่นี่ ไง อืม

แสดงว่าในโลกนี้ไม่มีคำว่าเหตุบังเอิญ
ไม่มีค่ะโลกนี้ ไม่มี ไม่มีคำว่าบังในโลกนี้ ไม่มีคำว่าบังเอิญ

กฎแห่งกรรมที่เราทำสั่งสมอยู่ในดวงจิตของเรานี่แหละ
คนนี้จะจนคนที่จะถูกหวยคนที่จะรวยคนที่จะต้องตายโหงคนที่จะต้อง

ตราบใดไม่หมดกิเลสคุณก็ยังต้องเวียนว่ายตายเกิด
เกิดแล้วก็ตาย เกิดแล้วก็ตาย เกิดแล้วก็เป็นทุกข์อยู่ร่ำไป

ทำพิธีถวายสังขทานตั้งโต๊ะให้กับเจ้ากรรมนายเวรของอาม่าด้วย

บอกว่าเนี่ยให้ไปสวดมนต์ก็คือบทสวดมนต์ของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะคะ
ให้สวดมากกว่าอายุไขของอาม่าหนึ่งจบ

แล้วก็ให้กับเจ้ากรรมในเวรอาม่า
แล้วก็ให้ตั้งโต๊ะเหมือนกับโต๊ะให้อาหารนะคะ

ถ้าเกิดเขายังอยู่ในภพภูมิที่ ต้องยัง
ต้องเป็นเปรตเป็นอะไรเขาก็จะได้กินได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วเราก็ให้กิ๊กตั้งจิตอธิษฐานว่าเนี่ย
ถ้าเกิดว่าอาม่าหมดอายุไขแล้ว
ก็ขอให้เจ้ากรรมนายเวรปล่อยอาม่าไปอย่างสุขสงบ

ก็ขอให้เจ้ากรรมในเวรอโหสิกรรมให้อาม่า

เขากลับเห็นสัตว์ที่เขาเคยฆ่า
เขาเคยบอกเขาเคยไปยิงลิงแม่ลูกอ่อนอะไรอย่างเงี้ย

อย่างนั้นเขาเรียกว่าอะไรเจ้ากรรมนายเวรมา ใช่เขา

บางคนเวลาป่วยมากอยู่ที่โรงพยาบาล
บางคนเขาก็จะ จะเห็นนู่นเห็นนี่
เห็นแบบว่าพญายมจะมาเอาไป
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงแล้วเนี่ยจิตสุดท้าย
พาไปเกิดเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราที่เป็นบุตรหลานนะ

ถ้าเป็นวันนั้นน่ะ เราจะควรจะทำยังไง ย้อนกลับไปได้จะทำยังไง

กับ ลิงแม่ลูกอ่อน เหล่านั้น ลิงแม่ลูกอ่อนวิธีทำคือยังไง
ก็อาจจะถวายสังขทานก็ได้ค่ะ

ใช่ไหมคะว่าเนี่ยปู่อธิษฐานนะ
เดี๋ยวจะเอาอันนี้ไปทำบุญให้ลิงแม่ลูกอ่อน
ปู่อธิษฐานขออโหสิกรรมเขานะ

เพราะคนเจ็บป่วยเวลาอยู่ที่โรงพยาบาลต้องบอกว่า
มันเป็นเรื่องสำคัญและเรื่องของจิตใจเป็นเรื่องสำคัญ

อย่ามีทะเลาะเบาะแว้งมาร้องห่มร้องไห้ในห้องไม่เอา
เพราะเดี๋ยวจิตสุดท้ายเขาไปไม่ดี
พยายามพูดแต่สิ่งที่เป็นบุญกุศลสิ่ง

ถ้าใครรู้ว่าผู้ป่วยนั้นกำลังจะต้องไปแน่

เขาจะได้ปลดห่วงแอกที่มันแบบ

อะกรณีของคุณเนี่ยอย่างอาม่าที่คุณบอกคุณมดดำไปเนี่ยนะฮะ
เห็นบอกว่าพอคุณมองแววตาอาม่าครั้งสุดท้าย
คุณรู้เลยก่อนที่จะไปเนี่ยแกต้องการอะไร

ซึ่งอาจารย์จะเป็นพยาบาลที่เก่งมาก

ออกพรรษามาเอาบุญมาฝากอาม่า

อาม่าก็ทำได้ดีมากเพราะว่าอาม่าพูดไม่ได้แล้วตอนนั้น

อะไรอย่างเงี้ยอาม่าเขาก็มองกิ๊กด้วยแบบ

แต่ตาคู่นั้นมันเหมือนตอนที่กงมองกิ๊กแล้ว

แต่ว่าณตอนนั้นคุณกิ๊กก็ผ่านช่วงเวลาที่เสียใจตรงนั้นมาได้
ก็จริงต้องบอกว่าที่เห็นอาม่าไม่ได้เสียใจนะคะพี่หนุ่ม
แต่แค่รู้สึกว่าเออมันเป็นหน้าที่ที่เราที่เป็นลูกอะค่ะ
ลูกหลานต้องทำต้องทำให้เขา
แล้วก็ดีใจที่อาม่าทำสมาธิเสร็จแล้วอาม่าก็
คือสองชั่วโมงหลังจากนั้นอาม่าก็หลับไปเลยค่ะ
น้องสาวกิ๊กที่เป็นหมอค่ะน้องสาวกิ๊กก็บอกว่า
จริงคนที่เป็นมะเร็งปอดเนี่ย
สิ่งที่กังวลมากก็คือว่าก่อนตายเขาจะทรมาน

เราก็จะรู้สึกว่าเราไม่อยากเหมือนเราไปทำร้ายเขาอะไรอย่างนี้

คือหายใจโยกเพราะมาเป็นมะเร็งปอด
ก็หายใจ แล้วคุณน้าที่เฝ้าอยู่ก็บอกว่า

ก็อาจารย์อาพรแนะนำอะค่ะแบบว่าให้ว่า
ว่าผู้ป่วยระยะสุดท้ายเนี่ยนะคะ

ก็จะทำป้ายไปแปะไว้ที่หน้าห้อง
ห้ามพูดคุยเสียงดังห้ามร้องไห้

อาจารย์อภรก็แนะนำว่าให้กิ๊กเนี่ยไปเตรียมน้ำมนต์

พอเฮือกสุดท้ายที่อาม่าจะไปเนี่ย

เพื่อถ้าเกิดว่าตอนนั้นสติอาม่าเกิดแบบ

ต้องเป็นน้ำมนต์เย็นๆแช่ ตู้เย็นเตรียมไว้เลย เป็นใช่ก็
แช่ตู้เย็นไว้เลยแล้วพออาม่าก็แบบเหมือนแบบจะไปแล้วอะค่ะพวกกิ๊กก็เลยวิ่งไปเอาน้ำมนต์มาหยอด
กันแล้วก็สวดมนต์สวดมนต์สวดมนต์แล้วอาจารย์อาภรณ์ก็บอกไว้ว่า สิบสอง นาทีแรกหลังจากที่ ผู้ป่วยเสียชีวิตแล้วเป็น สิบสอง นาทีที่สำคัญ มากเพราะว่าจิตนะคะจิตของผู้ตาย เออ เพราะอะไรฮะอืม
เขาจะย้อนไปตั้งแต่ถึงเขาเกิดเลย สิบสองนาทีแรก สิบสองนาทีนี่เหรอ
หลังจากที่เขาเสียชีวิตแล้วปุ๊บนะคะมัน

เหมือนเวลาคนประสบอุบัติเหตุเขาจะบอกว่ามันจะมีภาพที่เขาคิดถึงแม่เขา

ผมเคยจะจมน้ำตายที่ทะเล แล้วเป็นภาพอย่างนี้เลย
คือเห็นเลยเป็นภาพเป็นพระพุทธรูปปุ๊บเป็นภาพนอกหน้าพ่อภาพแม่
ใช่แล้วก็จมลงไปในน้ำแล้วอะแล้วพอดี
แบบผมผมทะลึ่งตัวยังไงก็ไม่รู้ขึ้นมา

น้องชายก็เอาห่วงยางมาช่วยพอดีก็เลย

เพราะจิตน่ะมันทำงานเร็วมากเพราะฉะนั้นเนี่ย
อันนี้ที่อาจารย์อาพรบอกนะคะมันก็จะปึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บไป
เพราะฉะนั้นหน้าที่ของญาติญาติพี่น้องก็คือว่า
ต้องพอหยอดน้ำมนต์เสร็จปุ๊บ
สวดมนต์ค่ะสวดมนต์สวดมนต์สวดมนต์กี้ก็สวดอิติปิโสวนไป
เสียงสวดมนต์ของเราอะค่ะจะช่วยให้ผู้ป่วย
เขาแบบระลึกถึงกรรมดีที่เขาทำได้

แต่ก็ต้องบอกผู้ป่วยคนนั้นต้องมีเสียงสวดมนต์มาอยู่ก่อน
เขาต้องฝึก ต้องเป็นคนที่สวดมนต์ไหว้พระ
ถ้าสมมุติคุณไม่ได้เป็นคนที่สวดมนต์ไหว้พระ

คุณเองเนี่ยได้เคยไปดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย

คุณจะได้เห็นเลยว่าคนที่เคยปฏิบัติธรรม

ก็คือเคยไปเยี่ยมผู้ป่วยระยะสุดท้าย

ท่านก็อาจจะไม่ค่อยชอบทำบุญอะไรเท่าไหร่ค่ะ

ท่านจะกระวนกระวายกระสับกระส่าย

จะมีเสียงร้องมีอะไรอย่างนี้ค่ะ

คือท่านไม่ชินอะมันก็ลำบากอะค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ยังยังมีแรงได้อยู่

สักหน่อยอย่างน้อยนะโมสามจบก็ยังดีเนาะ

ถ้าเรายังไม่มีโอกาสไปปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน

นั่งก่อนนอนก็นั่ง นั่งสมาธิ
แล้วก็บริกรรมพุทธโธพุทธโธก็ได้ค่ะ

ติปิโสภัควาอะระหังสัมมาอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะตลอดนะคะ
ว่างอยู่แบบล้างจงล้างจานกวาดบ้านก็พุทโธพุทโธ

แล้วมันจะได้อะไรขึ้นมาพุทธโธพุทธโธ
ก็คือคือการที่เราท่องพุทโธพุทโธพุทโธพุทโธพุทโธแบบอย่างนี้ค่ะ
ภาวนาสั้นๆละเอียดละเอียดเอาไว้อย่างเงี้ยคือจิตน่ะใน ขณะ ที่เรามี สมาธิอะค่ะ ใช่ไหม มันก็จะละเอียดขึ้นเออจริง

เพราะว่าเขาจะไม่เห็นธรรมชาติตามความเป็นจริง
วันเขาจะอยู่แต่มายาและสิ่งหลอกลวง จริงอันนี้เชื่อ
เอาลูกน้องไปอินเดียกันเล่นแต่โทรศัพท์ คือจริง ๆ แล้วชีวิตที่ไม่มีโซเชียล
เป็นชีวิตที่มีความสุขมากค่ะ แต่เห็นบอกว่าคุณกิ๊กตอนไปปฏิบัติธรรม

แล้วแบบเสียงมันดังมาจากที่ไกลค่ะ
แล้วครูบาอาจารย์ก็บอกว่าใครได้ยินนะก็เป็นญาติของคนนั้นนะส่งบุญให้ด้วยละกัน
อ๋อเหรอ แสดง ว่าญาติพี่น้องเราบางคนก็ยังไปเกิดเป็นเปรต ซึ่งคุณกำลังบอกว่าเปรตมีจริง ใช่ ค่ะ ใช่ใช่

นั้นได้ยินแค่เสียงแต่ที่มาทุบประตูที่หน้ากุฏิ
อันนี้ตลกมากประหลาดที่สุดในชีวิตไม่เคยเจอ
คือคืนนั้นเป็นคืนสุดท้ายครูบาอาจารย์ที่ลำปางก็จะไม่ให้เราหลับนอน

ท่านก็จะให้เราปฏิบัติทั้งคืนแล้วก็จะมีโพยมาให้แบบเหมือนกับว่า
ตอนนั้นคือครูบาอาจารย์ไม่ให้เรานอนกิ๊กก็ด้วยความแบบว่านะ

หรืออะไรสักอย่างค่ะเขาก็มากรีดตรงไอ้กันขโมยหน้าต่างห้องค่ะ แล้วก็กึกกึกกึกผ่านประตูไปแล้วก็ไปกึกกึกกึกกึกอยู่ข้างๆ ด้วยความที่กิ๊กก็แบบง่วงอะก็เลยไม่ได้ สนใจอะไรกิ๊กอยู่คนเดียว คืออยู่กุฏิละหนึ่งคนอยู่แล้ว ค่ะกิ๊กก็เลยลงไปฟุบต่อเสร็จแล้วพอเช้าขึ้นมาปุ๊บ เราก็แบบเก็บความสงสัยไว้แต่ตอนนั้นบอกตรงๆนะคะที่ อืม คุณอยู่คนเดียว อืมอืม
เจอสถานการณ์คือไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น เพราะง่วง เสร็จแล้วปุ๊บก็มาคุยพอลากรรมฐานเสร็จก็มาคุยกันเฮ้ยพี่พี่มีใครได้ยินเสียงแบบคนเคาะประตูเมื่อคืนไหมอะก็ เพราะง่วง

เปิดนะคือในนั่นก็คือเขานั่งเห็นในสมา
ที่จะบวชด้วย นะครับสุดท้ายให้ฝากหน่อยฮะฝากให้ข้อคิดกับคุณผู้ชมหน่อย แน่นอน ก็อยากจะฝากคุณผู้ชมนะคะว่าเราทุกคนมีความตายเป็นของแน่นอนในชีวิตของเราไม่มีอะไรแน่นอนสักอย่างแต่เรามีความตายรอเราอยู่แน่นอนเพราะฉะนั้นอย่าประมาทในการทำความดีนะคะ
ทำดีคิดดีพูดดีรักษาศีลห้ามีโอกาสสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาขอให้ทุกๆคนมีความสุขมากๆนะคะอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่าวันนี้ขอบคุณนะครับช่วงหน้าห้ามพลาดครับมัมจะพาท่านผู้ชมไปร่วมทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่อินเดียกันฮะ